ไปดูอีกหนึ่งข่าวนะคะข่าวนี้เนี่ยต้องบอกว่าสะท้อนสังคม
แล้วก็สะเทือนใจคนฟังอย่างแน่นอน
แล้วก็เป็นที่มาของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะคะ
แม่ล้าวัย สิบหก ค้ากามเด็ก สิบสาม ติดต่อผ่านไลน์บริการส่งถึงที่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
แม่ล้าคนดังกล่าวเนี่ยถูกรวบคาห้องพักแล้วนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่เกิดขึ้นค่ะ
ตำรวจภูทรใช่ใช่อายุสิบหกปีเท่านั้นเองค่ะ
ซึ่งตำรวจภูทรบ้านโป่งได้มีการสนที่กำลังตำรวจแล้วก็ทหารฝ่ายปกครอง
ร่วมกันจับกลุ่มหญิงสาวอายุเพียง สิบหก ปี
เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมของกลางเนี่ยนะคะ
เป็นเงินสดที่ใช้ล่อซื้อประเวณีหญิงอายุ สิบสาม ปีจำนวน สามพัน บาท
โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะก็สืบเนื่องมาจากตำรวจกองบังคับการปราบรามความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
สืบทราบว่าก็จะมีการนำเด็กหญิงมาค้าประเวณีก่อนประสานกับตำรวจภูธรบ้านโป่ง
วางแผนกันค่ะเพื่อล่อซื้อโดยมีการติดต่อผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์
ไลน์เนี่ยนะคะนอกจากจะซื้อของสิ่งที่ไม่มีชีวิตแล้วยังซื้อสิ่งมีชีวิตด้วย
เป็นการค้าประเวณีค้ามนุษย์นั่นเองนะคะ
โดยรับว่าจะนำเด็กหญิงมาค้าประเวณีในราคา สามพัน บาท
แม่ล้าวเนี่ยนะคะบอกว่าจะมาส่งที่รีสอร์ทแห่งดังกล่าวนั่นแหละ
เมื่อถึงเวลานัดผู้ต้องหาก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์
พาเด็กหญิงอายุเพียงสิบสามปีเท่านั้นค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็มีการล่อซื้อกันเสร็จสิ้น
จ่ายเงินกันเสร็จสิ้นจำนวน สามพัน บาท
พอจ่ายเงินเสร็จปุ๊บก็เข้าแสดงตัวจับกลุ่มปั๊บ

แม่เล้ายอมรับสารภาพว่า
อ้างว่าเด็กยินยอมอยากได้เงินไปใช้เอง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาค้ามนุษย์
โดยกระทำการแก่เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
เป็นธุระจัดหาล่อไปแม้เด็กจะยินยอมก็ตาม
ก่อนที่จะควบคุมตัวแม่ล้าววัย สิบหก ปี
ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป